มีผู้ชายไหม ดวงดวงมีผู้ชาย
คือพูดเยอะเยอะเยอะเลย

เป็นแฟนฉันเอาไหม ใช่ จริงค่ะ

เป็นคนมีโรคส่วนตัวสูง
เป็นคนมีชีวิตที่เห็นชีวิตตัวเอง
เป็นคนมีสติรู้เรื่องของตัวเอง
รู้จนกระทั่งว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไร
เวลาจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครก็รู้สึกตื่นเต้น
แต่เจอในความโง่ในความงี่เง่าในความที่เองไม่รู้เลย

เหนื่อยเบื่อเอาถอยกลับมาที่เดิมดีกว่า

จะเดินหน้าก็ต้องถอยหลังกลับมา

จริงคบคบไปแล้วอย่างเงี้ย

แล้วยิ่งผู้ชายคนไหนเป็นหนังสือที่แบบไม่กี่หน้า
อ่านชึบชับปุ๊บปุ๊บจบเออ

อันนี้มีข้อติหนึ่งข้อติสองข้อติสามไม่เอาละ
มันเป็นมันเป็นมันเป็นปัญหาต่อความสัมพันธ์ที่เราจะต้องเกลือกกลั้วลงไป

เรารู้สึกว่าคบไปก็ต้องมีปัญหา

คือยอมรับความจริงและรักตัวเอง
รักตัวเองที่ว่าถ้าตัวเราไม่มีความสุขแล้ว
อย่าเอาปัญหาเข้ามาในตัวเรา

เพราะที่ผ่านมาบุ๋มตีรักก็ไม่ได้มีเองเข้ามาในชีวิตที่ทำให้เกิดสุขหรือทุกข์อันใด
แต่ถ้าเกิดต่อไปแล้วจะมีเราแล้วทำให้ฉันต้องทุกข์มากขึ้น

อาจารย์ใช่เลยเนี่ยหนู

ต้องถามอย่างนี้เลยดีกว่าว่าราศีไหนในช่วงนี้
อย่ามีคู่ดีกว่ามีคู่แล้วจะมีทุกข์
คือพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีโศกและมีภัย
ไอ้ที่บอกว่ามีทุกข์นักปราชญ์ชั้นหลังพูดมีโศกเลยนะไม่ใช่

แต่โศกแปลว่าโศกโศกาอาดูล
รันจวนหวนให้ในดวงจิตคิดแล้ววางเวง

เรียกค่าไทยมีปัญหามีภัย
เพราะฉะนั้นที่ใดมีรักที่นั่นมีภัยเพราะฉะนั้น
ราศีที่จะเจอเหตุแล้วเกิดภัยอันเกิดจากความรัก
ในเวลานี้คือราศีพิจิกกับพฤศพดาวเสาทัพ

ถ้ามีคู่จะมีความทุกข์มากกว่าความสุข
จะทำให้มีปัญหาและเลิกยากมีวิบากรรมนำพาให้มีความทุกข์

ใช่ มีกิจกรรมทุกวัน

อยู่ได้เป็นเดือนไม่ออกไปไหนเลย
คุณนี่ตัดขนหมาจนซื้อบ้านได้แถวเบฟรีฮิลเหรอฮะ
ไม่ได้ถึงขนาดนั้นอยู่เวสต์ฮอลลีวูดแต่ก็ใกล้แล้วค่ะ
เป็นคอนโด one bedroom ค่ะอยู่ตีนเขาเท่านั้นเองค่ะ ค่อยๆไต่ไป

แล้วไม่มีสเปคของคุณณวันนี้กับผู้หญิงที่ใกล้อายุห้าสิบ

แฟนเก่าบุ๋มเนี่ยเด็กทุกคน เด็กทุกคนนะ

เด็กมากสุดเหรอสี่

แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะกลับมาทำธุรกิจขอดูหน่อย
การทำธุรกิจนี้เนี่ยเหมาะไหมทำอะไรถึงจะดี
แล้วกลับมาเมืองไทยกลับเลยดิกลับมาเลยไหม
กรรมะ เป็น กระดุมพระ
คือหมายถึงว่าคนนี้เมื่อไหร่ดวงชะตานี้เมื่อไหร่
ลักษณะดวงชะตาแบบนี้ใครก็ตามเป็น
จะมีโอกาสที่จะได้เงินอันเกิดจากการงานตลอดชีวิต
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ขอให้ได้มีงานเงินจะเกิดขึ้น
ไม่ใช่เป็นงานฟรีไม่ใช่เป็นงานได้กล่องเป็นงานได้เงิน
เพราะฉะนั้นมันก็มีคำถามต่อว่า
แล้วในขณะนี้มันมีงานอะไรที่ทำอยู่หรือไม่
ถ้ามันทำอยู่ก็ทำต่อไปหรือจะมูฟมันมาทำในภูมิภาคเรา
ทำไมตอนนี้ไอ้ร้านตัดขนสุนัขหรือดูแลต่างเกี่ยวกับสุนัข
ก็หาที่จะทำผลิตภัณฑ์โปรดักต์ต่างที่เกี่ยวกับสุนัข
บนสิ่งที่เราถนัดแล้วก็มีร้านเซอร์วิสสุนัข
มาทำที่เมืองไทยเบื่อก็ไปอยู่ที่นู่น
หาพาร์ทเนอร์ที่นี่มาดูแลหรืออะไรอย่างนี้
แบบนี้ไปได้รวยมั่นคงฟะทง
จากนั้นแล้วเรื่องถ้ากลับมาอยู่เมืองไทยเลยได้ไหมเห็นว่าอยากกลับกลับไหมกลับไหม เอาแล้วจะเอาหัวใจมาไว้ที่ใครล่ะ ที่ตัวเอง ที่ตัวเอง เหมือน เดิม ที่ตัวเอง ยืนยันยืนยันที่ตัวเอง อ๋อ อุ้ย ไว ใช่ เออก็ต้องมี
ก็กลับมาได้ครับเพราะตามดวงชะตาแล้ว
แต่มันมีอยู่ข้อหนึ่งนะ อันไหนมีความสุขกว่ากัน
อยู่ต่างประเทศมีความสุขมากกว่าเมืองไทย

รอให้กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปก่อนค่อยว่ากันอีกค่อยมา
ราศีไหนถ้าสมมุติเดินทางแล้วดวงชะตาจะดีขึ้น
ราศีที่มีทุกข์และมีเคราะห์มาตลอดและอึดอัดมาตลอดนะ
อาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยเกิดความไม่สบายใจ

เพราะดาวอังคารกับดาวเสาทับเรือนชะตานะ

คนเกิดราศีพิจิกที่อยู่เมืองไทยในระยะเวลาประมาณหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
มีทั้งป่วยเจ็บอุบัติเหตุเรื่องปวดหัวเสียเงินเสียทอง
แต่ถ้าเกิดใครย้ายไปอยู่ต่างประเทศก็เหมือนกับแบบนี้
คือดวงของคนเกิดอยู่เมืองไทยราศีพิจิกโดนด้วงใส
แต่พอไปอยู่ต่างประเทศปุ๊บล่วงไม่โดนไง
แรงกดมันอยู่ตรงนี้แต่ว่าคุณบุ๋มไม่อยู่

เพราะฉะนั้น ชาวราศีที่ถ้าเกิดเดินทางแล้วดีนะไม่อยู่กับที่เนี่ย รอดไป
มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วดีเนี่ยได้แก่ชาวราศีพิจิก
ถ้าอย่างนั้นดวงนี้มีป่วยไข้เจ็บป่วยอุบัติเหตุอะไรไหม
เพราะว่าครั้งหนึ่งตอนที่ตอนที่เล่นอยู่ในวงการบัน่ เทิงใช
หลบปุ๊บพวงมาลัยก็เสียศูนย์เลย
Control ไม่ได้หมุนซ้ายรถไปขวาหมุนขวารถมาซ้าย

ก็เลยแบบ หมุนสามตลบคือชาวบ้านบอกว่าเนี่ยเห็นรถหมุนสามรอบ

ใช่คือยังไงไม่รอดแน่แต่กลายเป็นว่า
ตีรักก็เดินลงมาแล้วก็คุณแม่แล้วก็อุ้มหมามาด้วยหนึ่งตัวชิสุ

แต่เราไม่รู้เลยว่าปอดเราเป็นแผล
จนทั้งหลังจากนั้นประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์

ไอแล้วอ้วกออกมามีแต่เลือด

แล้วก็เลยเป็นลมแล้วก็ถูกหามเข้าโรงพยาบาล

ก็คือระมัดระวังรอบคอบในการขับรถเลย เนี่ยหนเดียว มีอีกไหมคะ

ดาวอายุก็ อายุยืนมาก อายุยืนแล้ว ยืน
ก็เป็นสาวพันปี ยิ่งแก่ยิ่งสวย ยิ่งอายุมากยิ่งดูเด็ก อันนี้ชอบ โอ้ยยอขอบคุณค่ะ วายชอบเลยค่ะ
ใครบ้างไม่ชอบจริงไหมคะ เออเออเออ เออนะจริตจะก้านเหมือนคุณแก้วพิรดี
แต่นางห้าวกว่าพี่แก้วจะดูออก
เป็นโสดจะจะได้แต่งงานมีผัวเป็นตัวเป็นตนไหม เออ ยังหวังไม่ยังหวังอีกเหรอ อายุเลขห้าแล้วยังหวังอีกจริงๆเหรอผู้หญิงอะ ก็ เออล่ะเราเลขห้าแล้วถามตรงๆจะมี ผัวเป็นไม่มีฟ
จะมีใครมาดูแลยามแก่เท่าไหม

คือถึงจะอายุมากนะ

มักมัวเมา เสพสมจนสมสาร

แต่เธอนั้นไม่อยากเป็นไปตามคันลอง
เพราะไม่อยากจะลองซ้ำกับคนเดิม

เองอันนี้คือ คำตอบ แสดงว่ามีคนมาชอบเยอะแยะเลยเหรอ?
ถ้าเผื่อไม่ใช่เรื่องอาหารการกินทานคนละประเภทอย่างนี้

แล้วรู้สึกฉันต้องไปดูแลเขาแล้ว
ต้องมานั่ง โอ้มีอีกหลายเรื่องเลย

คือเรื่องสกปรกอยู่กับหนูไม่ได้
เธอก็อาบน้ำให้เหมือนอาบน้ำให้น้องหมาไง

เขาฝันไว้ว่าจะมีคนมาอาบน้ำให้เขา

คืออยากให้คนมาดูแลเราบ้างอะไรอย่างนี้
รู้ไม่ยอมเพราะว่าคือมันต้องรู้สึกว่าใช่ก่อนเราถึงจะยอมไง

ไม่ใช่ไม่มีจะมีเมื่อไหร่ก็มีได้
แต่อย่างนี้กฎเกณฑ์เยอะอย่างที่อาจารย์บอก
แล้วคิดว่าตัวเองจะมีไหมถ้างั้นไม่ต้องถามหมอดูแล้ว

เป็นสีพึ่งเมตตามหายมสีปากแล้วจะเจอคู่สมปรารถนา

เหรียญลาหูทรงคุดอีกเหรียญเป็นไงเอาไปเลย

ขอให้มีทรัพย์ก่อนมีคู่นี่
นั่นแหละสิ่งที่หนูต้องการมีทรัพย์เพราะว่า

ไหมคะว่าเหมือนกับว่าเขามาคบกับเราแล้วเราพร้อมทุกอย่าง
ใช่ไหมคะเรามีทุกอย่างเรามีของเราแล้ว
เพราะฉะนั้นเราคบใครแล้วเรารู้สึกภาคภูมิใจ
คุณบุ๋ม เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมหาว่าผมไม่ดูให้ เราไม่อยากค่ะ

ในการที่เราพึงพอใจจะดำเนินไปเนี่ย

เพราะคนเกิดลักษณะราศีพิจิกอย่างนี้แล้วทุกคนที่เกิดราศีพิจิก
มันจะมีดาวเสาทัพอยู่จนถึงเดือนสิงหากัญญาปีหกศูนย์

อย่าตัดสินใจอะไรผีผาม
ในช่วงสิงหาคมปี
จากวันนี้ ปีนี้ไปถึงสิงหาปีสองพันหกสิบ

ให้พ้นปีหน้าไปก่อน แล้วค่อยว่า กัน โอเค หลัง สิงหาค่อยว่ากัน

อย่าลงทุนเงินอย่าลงทุนหัวใจ เอ้ย รุ่นนี้แล้วเข้าใจอะไรได้ง่ายฝากข้อคิดหน่อยสิ น้องๆรุ่นลูกลูกหลานหลานดูเราอยู่งี้ อืม ขอบคุณ ค่ะ ข้อคิดเหรอ คือจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะคะคืออยากให้รักตัวเองมากๆหน่อยนะคะดูแลตัวเองดีๆเรื่องสุขภาพอาจจะเพราะเป็นผู้ใหญ่แล้วเพราะนั้นจะเน้นเรื่องสุขภาพ นะคะว่ารับประทานอาหารการกินอะไรพักผ่อนให้อืม
ชีวิตจะเป็นยังไง หลายๆคนอาจจะมองเมื่อก่อนเนี้ยอาจจะเป็นแบบคนเรามันต้องมีคู่ต้องอยู่เป็นคู่มันถึงจะครบ
เมื่อเป็นคู่แล้วเนี่ยต้องมีลูกมีครอบครัวมีเด็กๆอยู่เต็มบ้านมันถึงจะครบ
จริงทุกอย่างถ้ามันจะครบอยู่กี่คนมันก็ครบด้วยหัวใจของตัวเอง
แขกรับเชิญของเราคนนี้เธอมีครบทุกอย่าง
มีหน้าที่การงานมีความสุขมีสังคมมีความรัก

รักเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานอยู่ที่บ้านก็มีคุณพ่อคุณแม่คอยที่จะรักอยู่ ท่านผู้ชมฮะเราเคยได้ยินคำว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข แต่บางคนบอกว่าเราไม่สามารถหยุดความแก่
ชราอะไรไว้ได้ เออแต่เคยได้ยินพัชระศรีบอกใส่หูว่า
มดดำก่อนจะทำบุญที่ไหนอะแกทำบุญให้กับตัวเองก่อน

เนี่ยแหละฮะจนแขกรับเชิญมาในวันนี้เออ
เราดูแลร่างกายให้ดีสิ เราดูแลเขาให้ดีสิ กระจ่างไหม อืม
เราดูแลทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในตัวเราให้ดีสิ
อายุผ่านไปเท่าไหร่นั่นแหละฮะผลบุญที่เราได้รับ
วันนี้แขกรับเชิญเราคงจะเป็นคำตอบได้ว่า
การทำบุญให้กับตัวเองดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
ออกกำลังกายให้เยอะที่สุด กินอาหารให้ดีที่สุด
เป็นยังไงผลที่ได้รับไม่ต้องไปรอถึงชาติหน้า
ชาตินี้ก่อนเราตายเนี่ยแหละนะฮะ
ผมได้ข้อมูลทางโหรศาสตร์
ว่าคนเกิดราศีพิจิกเนี่ยชีวิตครอบครัวจะมีปัญหา
แล้วผมก็เห็นชีวิตของ พี่ตุ๊กดวงตาซึ่งอยู่ราศีพิจิก
ซุปเปอร์สตาร์อย่างพี่เบิร์ดทงชัยหรือจะเป็น ดวงชะตาของพี่ม้าออนภาเนี่ยก็
คราวนี้ก็เป็นคุณบุ๋ม
ซึ่งมันมีอยู่ข้อหนึ่งว่าถ้าใครอยู่ราศีพิจิก
ไม่มีครอบครัวไม่มีคู่จะดีกว่ามีคู่
มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ในวันหนึ่งในวัยนี้
ว่าแม้กระทั่งวัยใกล้อายุห้าสิบชิดก็มันก็ไม่ได้มีความทุกข์
ไม่แน่นะถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้คุณบุ๋มมีครอบครัว
ตอนนี้น่าอาจจะอาจจะเยินแก่ไปแล้วมากกว่านี้ได้

ผมมีครูบาอาจารย์อยู่ราศีนี้มากมายที่อยู่ราศีพิจิก

อย่างเจ้าคุณทงชัยวัด วัดไตรมิตรท่านก็อยู่ราศีพิจิก
ท่านเดินทางไปจีนไปเวียดนามไปพม่าไปญี่ปุ่น
คือเคราะห์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนเกิดราศีพิจิกเนี่ย
มันจะเกิดขึ้นแน่ถ้าคนเกิดราศีพิจิกยึดมั่นถือมั่น

แล้วก็ยังอยู่แบบเดิม
ไปต่างประเทศไปต่างถิ่นต่างแดน

ชีวิตมันก็จะไม่ได้รับเคราะห์และกรรมนี้
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ข้อมูลนี้ และรวมถึงข้อมูลจากคุณบุ๋มตีรักเนี่ยเป็นข้อมูลให้คุณที่เกิดราศีพิจิกมีทางออกของชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ เป็นกำลังใจให้
ค่ะเพื่อนร่วมวงการเพื่อนร่วมรุ่น เธอเข้มแข็งมากต้องบอกเลย

วันหนึ่งคงจะได้มีโอกาสไปถ่าย

บุ๋มตีรักรักการดีค่ะ

วันพฤหัสบดีเวลาสี่ทุ่ม
ทางช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวี

บ้านหลังที่สองราคาเป็นสิบล้านจริงเหรอ
สิบสามล้าน สิบสามล้าน

บริบูรณ์ในทรัพย์ในสมบัติในชีวิต
หากได้มีวิริยะและฉันทา

หนูไปขอพระพิคเนตที่ห้วยขวาง